โอเคน่ะค่ะ
มาพูดถึงวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายก่อน
ก่อนที่จะไปดูแลสุขภาพชีวิตคู่

ก็คือว่าอย่างถ้าเราดูแลผิวหน้าผิวตัวผิวกายเนี่ย

เด็กลูกน้อยของเราลูกหลานเนี่ยก็ต้องดูแลเขาด้วยค่ะ

ต้องใช้เพราะว่าแดดเดี๋ยวนี้แรง
และโดยเฉพาะใครที่เป็นคนท้องนะ ควรจะใช้ นี่

นะคะ สามารถกันยุงได้ด้วย
นี่ไงบางทีมันมียุงวืดอยู่แถวทะเลแถวภูเขาที่เราไปเที่ยวนะ
เออก็สามารถกันยุงได้ด้วยแล้วก็ลดอาการระคายเคืองนะคะ
และที่สำคัญ ไม่มีสาร เคมีเออ อุ๊ย

นุ้ยนี่เธอกันยันลมกันไต้ฝุ่นแล้วละขนาดนี้เอามานี่แบ่งมานี่เข้าใจไหม
แบ่งนะ เออ นี่ เออ เฮ้ยเย็นด้วยอะ
เฮ้ยไม่สดชื่น นี่ทา ทั้งแขน เลยแล้วกัน นี่มันเป็น นวัตกรรมใหม่นะแม่
เออหอม เอ้ยแล้วมันไม่เหนียวเนอะหนานะ คุณ
เป็นครีมกันแดดสำหรับเด็กเดี๋ยวจะทบทวนนิดนึงนะคะว่าไม่ใช่
คือไม่ใช่แค่ครีมกันแดด ทบทวนก็คือว่าสามารถที่จะกันยุงได้แล้วก็
ลดอาการระคายเคืองนะคะ ปลอดภัยไม่มีสารเคมีและที่สำคัญ
มีอย. ด้วย ผ่านอย. อ่า ดีตรงนี้แหละ แล้ว
เป็นกันแดดที่มาจากธรรมชาติ นี่ไงดูจากกล่องก็รู้แล้วล่ะ ไม่แล้วชอบตรงที่ว่า
มันไม่ไม่ไม่มันไม่เหนอะนะ แล้วมันสีมันไม่แบบสีมันไม่แบบ ไม่วอก ไม่วอก ใช่
และที่สำคัญกลิ่นหอมปกติกันแดดจะกลิ่นแบบตุ่นๆหน่อยไง
แต่เนี่ยกลิ่นหอมแล้วก็ซึมเร็วด้วยนะวึบเลยอะ

ก็นั่นน่ะสิเขาเก่งนะ แล้วตอนนี้เขามีโปรนะ
ห้าร้อยเก้าสิบ ไปหาซื้อซื้อได้ใน ไอ จี ฮะอุ้ยเหรอ
ใช้ได้ตั้งแต่อายุ หก เดือนขึ้นไป
แสดงว่าปลอดภัยมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีผิวแพ้ง่าย
เนี่ยคุณผู้ชมก็ใช้ได้เลย เขาบอกว่าใช้ได้ทั้งใบหน้า
แล้วก็ ลำตัวเลย เห็นไหม

เอากันดิพี่บางคนเขาแบบว่าพาลูกไปรับลมทะเลไง
เพราะว่าเออหกเดือนคอแข็งแล้ว
ก็พาไปออกทะเลเนี่ยบางทีเราก็ต้องหา หาอะไรที่มันป้องกันผิวลูก เราอะเนาะอุ๊ยแต่หอมอะ

เนี่ยแล้วสีมันสีมันไม่ได้แบบ ไม่แบบทาแล้วแบบตกใจอะเนาะ ไม่วอก

แล้วไม่และที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าหมอผิวหนังเนี่ยบอกนุ้ยเลยนะว่า
คุณนุ้ยท้องปุ๊บเนี่ยนะ ต้อง กันแดดอย่างเดียวเลยสำคัญที่สุด

กันแดดตัวเรา กันแดด คนที่เป็นแม่เพราะอะไร อ๋อ
คือด้วยฮอร์โมนเนี่ยมันจะทำให้เป็นฝ้าง่ายอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ลืมได้ห้ามลืมกันแดด

ไม่เราก็ต้องแบบหมั่นทาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะตรงที่แบบมันอาจจะแบบขึ้นฝ้าได้อย่างเงี้ย นี่ไง

หลายๆคนบอกว่าเมื่อสักครู่นี้มีแฟนรายการบอกว่า

นะคะ และตอนนี้เขาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ ด้วย

เยี่ยมเลยแล้วเป็นของคนไทยทำเอง

อดีอะขอบคุณนะคะแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนาด้วยนะ

มาหลังจากที่เราดูแลตัวเองแล้วนะคุณผู้ชม
เราก็ต้องมาดูเรื่องราวของชีวิตคู่กันบ้าง

เมื่อสักครู่นี้มีแฟนรายการเนี่ยส่งเข้ามา

อยากได้ครีมกันแดดให้เด็กค่ะ ลูกสาววัยใส
แล้วก็มีบอกว่า อยากจะรู้วิธีการใช้น้ำมันมะพร้าวในการดูแลผิวอย่างถูกต้อง พี่ศรีมีไหม ไม่ใช่ คุณผู้ชมอยากรู้ เออ อืม อืม น้ำวันนี้เราพูดถึงน้ำมันมะพร้าวเหรอ อ๋อ หมายถึงว่าเขาอยาก รู้ ก็ น้ำมันมะพร้าวนุ้ยรู้เนาะ ก็นุ้ยใช้ไง น้ำมันมะพร้าวนี่ทานได้ด้วยนะ ใช่ ไหม เออ เออใช่แต่นุ้ยใช้นะ กินได้ด้วย เดี๋ยวนี้เขา มีแบบกินมีแบบเอาไปผัดเอาเป็นว่า ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลมาให้ เอาแบบว่าประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าว โอ้
คุณเจี๊ยบบอกว่า อุ๊ยพี่นุ้ยท้องยังสวยกว่าพี่อ้นเยอะเลย คุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบ คือคุณเจี๊ยบเนี่ยไม่
ผิดทำไมไม่ลบออกทีมงาน มันสะเทือนใจผู้ดำเนินรายการ มาก อ๋อ นุ้ยพูดเอง เหรอ โอ้โห คุณเจ๊บอ กว่าอะไร ไม่ใช่ เขาไม่ได้ พูดอย่างนั้น เขา บอ กว่า นุ้ยพูดเอง แซว เออคุณเจี๊ยบบอกว่าอะไรนะ บอกว่าพี่นุ้ยไม่โทรมเลย ไม่โทรมเหมือนเวลาคนท้องเวลาไม่โทรมแล้วเดี๋ยวนี้แม่รุ่นใหม่ยุคใหม่เขา

มีสี่เรื่องต้องห้ามที่ อาจจะทำให้ขาเตียง อืม

สามีหรือของแฟนเนี่ย ก็เพลาๆหน่อยมะบางทีอะ เออมันก็อืม เอ๊ะ ของพี่ศรีนี่คือใช้กระเป๋าเดียวกันกับลุง เอเหรอเอาจริงอ๋อ เพราะว่าพี่ศรีเป็นคนรวบนี่ รวบ ไว้หมด อืม อ๋อใช่สิ ก็พี่ศรีก็อืมพี่ศ รีก็มี Easy Pass ให้ลุงแล้วก็มีข้าวกล่องให้ลุงแล้วก็มีเงินติดตัวนิดหน่อย pocket money ลุงก็อยู่ได้แล้วแต่ละวันลุงก็ไม่เห็น พี่ศรีเติมตลอด ไม่เคยบกพร่องน้ำมงน้ำมันเต็มถัง แล้วถ้า Easy Pass วันนั้นคือแบบหมดทำไง อ๋อ เติมให้ตลอด
ข้าวกล่องอันนี้แล้วค่อยกลับมากินข้าวเย็นที่บ้าน อ่า อืมก็สีแดงๆ ลุงใช้อะไรมากมายแล้วคะลูก หนู ใช่ไงลุงไปไหนก็ไปกองกลับบ้าน จบแค่นั้น เงิน ติดกระเป๋าตังค์ให้เท่าไหร่ ให้ลุยเท่าไหร่ อยากรู้ แบงค์ร้อยเหรอ เพราะว่าไปกองก็มีข้าวกินอยู่แล้ว

เดี๋ยวนี้นุ้ยช็อปออนไลน์ไหม เออชอบออนไลน์เดี๋ยวนี้เขาปลอดภัยกันแล้วใช่ไหมคือเป็นคน low-tech ไง ได้ใช่ ไหม ใช่ถ้า เดี๋ยวนี้ออนไลน์เนี่ยของเด็กเนี่ยเยอะของแม่และเด็กเนี่ย ค่อนข้างเยอะ เลยแล้วก็ ดีๆของคนไทยเองด้วย ใช่ไหมแต่ว่า ปลอดภัย ได้ช็อป ได้แต่ หนูว่าน่าจะซื้อให้แต่ลูกแล้วล่ะใช่ปะ ล่ะ ใช่ และน่าซื้อด้วย อืม

เรื่องหนึ่งนึกขึ้นได้ นางไปตรวจสุขภาพ อืม มันควรเล่าไห
คือหมอเขาก็แบบว่า เอ๊ะ เออคุณปอนคุณปอนต้องต้องดูแลสุขภาพแล้วนะ เออไขมันเกาะตับแล้ว ความ ดันเริ่มมาแล้ว เออเขาก็กลุ้มใจเขาก็ไม่กล้าบอกนุ้ยไง เออ แล้วเขาก็แบบว่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราห่วงเขามาตลอดใช่ไหม พอพอมีอยู่วันนึงเขาคงแบบอยากหาหมอจริง ๆอะเขา ก็เลยมาบอกเราอะไรอย่าง ไขมันเกาะตับแล้ว เออเออ โอ้เดี๋ยวตัวกลัวนุ้ยแพรแวดไงอืม เออ
ก็จะแบบเราก็จะแบบโวยวายไม่ได้ไงว่า โวย ไม่ได้ ก็แค่แบบบอกแล้วเอามาเดี๋ยวหาหมอ ก็ ไปปรึกษาปอนอะอ๋อโวยไหมไม่ไม่โไม่ โวยโอ้มี
กัน มีมุมที่ไม่แพ้แวดด้วย อุ้ยตายแล้วเหลืออีกสองนาที อีกสองข้อ ข้อละหนึ่งนาที อุ้ยอุ้ย ข้อนี้ไม่อยากจะพูดรู้ป่ะเพราะว่าเป็นข้อที่ทำอยู่ เอาแต่ใจตัวเองผ่าน เรา ทำได้ ก็ไปเร็วๆไปเร็วๆข้อ นี้ ผ่านแล้วข้อที่ สี่นะคะ ช่วงวัย เอาแต่ใจตัวเองก็พิจารณากันเอาเองแล้วกัน แล้วก็ข้อที่สี่ช่วงวัยที่แตกต่าง เออ

ไม่ต้องมีตัวตนเยอะ ในเมื่อเราตกลงปรงใจจะมาอยู่ด้วยกันแล้วอะ วันนี้เวลาหมดแล้วแต่ว่าผู้โชคดีที่ส่งไลน์เข้ามานะคะเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไป ค่ะ ใช่อืม ใช่ แล้ว ก็ได้รับคูปองนะคะ ไปออกกำลังกายกันให้สุขภาพแข็งแรงชีวิตจะได้โอโอกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามรายการโอเคนะคะกันต่อนะพฤหัสหน้า สิบโมงสิบห้านาทีเจอกันแน่นอน ค่ะ ใช่ค่ะวัน
มาลุ้นกันว่าพฤหัสหน้านุ้ยจะคลอดหรือยัง ใช่จะมาไหมถ้าไม่มาก็คืออยู่โรงพยาบาลแล้ว